สุดทน ลูกตีพ่อชะลาปล่อยตากแดดแต่เดี๋ยวก่อน

ข่าวนี้มีสองมุมใหญ่ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูและได้คิด

มุมแรกคือมุมของการที่บ้านเราเห็นบ้านเขา
แล้วโอ้โหทำไมขนาดนั้นน่ะ

ถ่ายคลิปบ้าง แหละแจ้งหน่วยงานบ้างล่ะอ๋อ อะ
ก็คือเรื่องของการฟังความสองข้าง
บางทีเนี่ยหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยทำไมเราถึงบอกว่า
เราพยายามที่จะนำเสนอทั้งสองด้านทั้งสองฝั่งในทุกเรื่อง
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนเลย
ดูครับ เอาผ่อตากแดด
เกือบสองชั่วโมงแล้วครับนะตากแดดอยู่เห็นไหมครับนะนอนนอนอยู่นะ
โทรศัพท์ผมมันก็ไม่ชัดนะครับนอกนั่นแหละ
เอาพ่อตากแดดไว้นะครับ เกือบสองชั่วโมงแล้ว
นี่แหละครับ ลูกลูกเนรคุณ

มันว่าเพราะเมื่อไรมึงจะตายสักทีมัน

มันบอกว่าตากแดดแค่นี้มันจะตายนี่วะ
ค่อยไปนะคุณผู้ชม นะค่อยๆไปกับเราสามคนนะ เหตุการณ์ ค่ะครับ
นี่เพื่อนบ้ายบอกแอบถ่าย แอบถ่ายไว้ได้ที่เห็นอยู่ไกล
นั่นคือคุณพ่อป่วยติดเตียงอายุเก้าสิบได้แล้วอายุเก้าสิบได้แล้วคือ
นั่งอยู่บนรถเข็นหน้าบ้านโอ้ยอาบน้ำเสร็จนะ พามาตากแดดแล้ว
เวลาเช็ดทำไมเช็ดหน้าพ่อเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดแรงเหลือเกิน
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ เช็ดโอ้โหโอ้โห ค่อยไปนะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ
ครับเธอก็พาพ่อ อ่าอ่าดอมเห็นไหม เออ โอ้โห เช็ดแบบหัวโยกเลย เนี่ยอารมณ์เหมือนกับแบบจับกึ่งผักกึ่ง

พออาบน้ำเช็ดตัวแรงตรงนี้เสร็จ
พาไปตากแดดอยู่สองสามชั่วโมง

ตะบนเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบเพื่อนบ้านเจ้าของคลิป

คนในคลิปที่เราเห็นเป็นพ่อลูกกัน
ลูกสาวก็อายุเยอะแล้ว
จริงลูกสาวก็จัดเป็นผู้สูงอายุได้แล้วอายุหกสิบแล้ว
ส่วนพ่อที่นั่งอยู่บนรถเข็น
อายุประมาณเก้าสิบปีท่านป่วยติดเตียงครับ
บ้านนี้อยู่กันสามคนมีแม่คนนึงนะ

ที่ผ่านมาชาวบ้านพูดถึงเรื่องนี้เยอะเลย
ทั้งไปแอบดูทั้งถ่ายคลิปแล้วเอาเรื่องไปร้องเรียนผู้สื่อข่าว
บอกอยากจะให้ช่วยคุณตาคุณยายหน่อย

ท่านนอนป่วยติดเตียงอยู่จริง
ไปถามว่าคุณตาลูกตีจริงไหม
คุณตาตอบว่าไงจริงแล้วเมื่อให้แล้วลูกสาวหยุดตีอะ
บอกเขาหยุดตีเขาหยุดไหมเขาก็หยุด
ยืนยันว่าลูกสาวดูแลพ่อแม่ดีมาตลอดครับคุณผู้ชมครับ
ค่อยไปนะ อาจจะดุด่าบ้างเพราะลูกคงเหนื่อย
ที่ผ่านมาครอบครัวมีความสุขดีอยู่แล้วครับ
ลูกสาวอายุหกสิบสามเล่าบอกว่าดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงคนเดียวมาห้าปีแล้ว
ป้อนข้าวอาบน้ำเช็ดอุจจาระปัสสาวะทั้งเช้าทั้งเย็น
แม่ก็แก่แล้ว แต่ระยะหลังพ่อดื้อน่ะ พ่อดื้อพูดไม่ฟัง
ก็เลยดุเอามือตีบ้างแต่ตีไม่แรงนะ ที่ทำไปไม่ใช่เกลียดพ่อ
ก็ทำตอนที่พ่อดื้อเท่านั้นยืนยันว่าดูแลพ่อแม่อย่างดี
และเสียใจที่ถูกกล่าวหาแบบนี้ ส่วนที่เอาพ่อตากแดด
คือหมอเขาแนะนำฉันมา หมอเขาแนะนำฉันมาว่าหลังอาบน้ำ
เอาพ่อไปตากแดดรับวิตามินดีบ้างฟังเธอหน่อยฮะ
ครอบครัวของป้าน่ะก็อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขมา
ครอบครัวเราไม่เคยเดือดร้อนดูแลแบบเช่าอาบน้ำ
ป้อนข้าวป้อนอะไรก็ปกติทุกอย่างไม่เคยเลย
มาปีนี้เนี่ยตาแกน่ะช่วยตัวเองไม่ได้เลย
เพราะแกพิการติดเตียงใช่ไหมล่ะเผลอไม่ได้แกจะดื้อ
มาดื้อกับเวลาอาบน้ำที่ป้าก็จะใช้เสียงน่ะขู่แก
ขู่แก เวลาทำอะไรขึ้นมาเราจะต้องเสียงดังขู่ตลอด
เรื่องต้นครอบครัวของคุณตายังบอกด้วยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นการละเมิดสิทธินะครับ
ครับ และไม่เป็นความจริง จึงปรึกษากับคนในครอบครัว
จะฟ้องคนที่ให้ข่าวที่ทำให้ครอบครัวเสียหาย
ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ระบุว่าที่ผ่านมาลูกสาวบ้านนี้ดูแลพ่อแม่
อย่างดีนะครับยังไม่เคยได้ยินว่าทำร้ายพ่อแม่เลย
แล้วก็ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินแต่อย่างใดจึงควรฟังความทั้งสองฝ่าย
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปข่าวนี้สองมุมแรกแล้วนะ
อีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนนะ
การดูแลผู้สูงอายุติดเตียงต้องดูแลให้ดีแต่มันเหนื่อยครับ
ผมจะบอกเลยว่าการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย
คือต้องเห็นใจคนดูแลนะ
ถ้าไม่ใช่มืออาชีพที่จ้างมาต้องเสียตังค์จ้างมาแพงแล้วก็

แล้วก็คนสูงอายุ

นี่ผมพูดให้ดูหลายหลายมุม สำหรับข่าวนี้ นะครับ ครับ ค่ะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณ
เสริมนิดนึงแล้วกันเรื่องของการให้ผู้สูงอายุไปตากแดด
รับวิตามินดีเนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปตากนานนะคุณผู้ชม
แค่สักห้านาทีสิบนาทีก็พอครับ